มาดูความคืบหน้าของการผ่าตัดน้องเต่าออมสินกันหน่อย
หลังจากที่เขาไปกินเหรียญนะคะ
จากการที่ประชาชนได้ไปเที่ยว
แล้วก็นำเหรียญโยนลงไป โยนเหรียญลงบ่อทำบุญ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นบาปทำให้เต่ากินเหรียญเข้าไป
เขากินเหรียญเข้าไปแล้วก็มีการไหว้ที่ผิดปกติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวเขามาผ่าตัดนะคะ
ซึ่งทีมสัตวแพทย์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เหรียญที่อยู่ในท้องเขานี่ห้ากิโลกรัมด้วยกันนะคะ
นายสัตวแพทย์ภาสกรพฤกษวรรณ
อาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
กล่าวถึงขั้นตอนการผ่าตัดเจ้าออมสิน
เต่าตะหนุเพศเมียอายุยี่สิบห้าปีที่เขากินเหรียญนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะ
เขาอยู่ก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่สวนสาธารณะเกาะลอย
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บอกว่าใช้เวลาผ่าตัดทั้งหมดเจ็ดชั่วโมง
ทีมงานร่วมผ่าตัดสิบกว่าคน
โดยเป็นการผ่ากระดองส่วนท้องยาว สิบ เซนติเมตร
และผ่าเข้าไปถึงกระเพาะอาหาร
จากนั้นก็เปิดกระเพาะอาหารออก

เป็นเหรียญจากหลายชาติ
แน่นอยู่ในกระเพาะของออมสิน
จำนวนเก้าร้อยสิบห้าเหรียญ

คือบางเหรียญนี่จะเห็นว่าถ้าเห็นภาพนะ
จะเห็นว่าบางเหรียญนี้เขาเชื่อมกันแล้วด้วย
ก็เกิดจากน้ำย่อยซึ่งอยู่ในท้องเขานะคะ
ต้องระวังมากเอามาออกเอาออกมาทีละเหรียญ
เพราะว่าไม่อยากให้กระเพาะของเขาฉีกขาดนะคะ

การผ่าตัดถือว่าเป็นที่พอใจของคณะผ่าตัดนะคะ
จากนี้ไปขั้นตอนก็คือการดูแลรักษาแผล

แล้วคุณดูเหรียญที่ออกมาเยอะมากฮะ
มสำหรับหลังจากนี้ไป
จะต้องดูแลเขาเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ

ซึ่งทางทีมแพทย์ก็ยังไม่มั่นใจว่าออมสินนั้น

ก็ต้องอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนี่แหละนะคะ
แต่ว่าถ้าหายดีแล้วกองทัพเรือจะนำปล่อยกลับคืนสู่ทะเลต่อไป

จากเต่าถือว่าครั้งนี้นะของประเทศไทยนะเป็นครั้งแรกของโลก ก็นั่นแหละสิ
จะมีที่ไหนมีอยู่ในเต่ามีเหรียญเนี่ยนะฮะ
ซึ่งที่ไหนเขาเต่าจะไปกินเหรียญนะ

เต่าออมสินเป็นเต่าที่มีอายุยืน แปดสิบ ปี
พืชเป็นหลักแต่ความเชื่อของคนไทยนี่แหละ

เขาบอกว่าการทำบุญในเบาะที่มีเต่าอยู่

หยอดตามตู้จะดีกว่า นะครับ

หลังจากมีกรณีกินเหรียญแบบนี้เข้าไปเยอะแหละ

และเห็นว่าเบื้องต้นนี่แหละเป็นเหรียญแน่นอนอยู่ในท้องเขา